พิศนุโลกนะคะชายวัยห้าสิบเอ็ดปีถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนค่ะ
โดยเพื่อนชายคนสนิทเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยว่า ผู้ชายผู้ตายเนี่ยเป็นเอ่ออืม
ลักษณะของรักร่วมเพศแล้วก็มีพฤติกรรมที่ค่อนข้างรุนแรงอารมณ์ร้ายชอบทำร้าย
จนตัวเพื่อนสนิทเนี่ยต้องหนีไปนอนที่อื่นสุดท้ายน้องชายของเขารู้เรื่องว่าพี่ชายถูกทำร้าย
ก็เลยตามมากะจะเคลียร์ครับแต่สุดท้ายถึงขั้นเสียชีวิตเลย

นี่คือร่องรอยการต่อสู้ภายในบ้านของนายวีรชัยเหมือนเสมอ
อายุห้าสิบเอ็ดปีขณะที่ภายในห้องนอน
พบศพนายวีรชัยนอนหงายจมกองเลือด
สภาพศพสวมเสื้อกล้ามสีเขียวใส่กางเกงขาสั้น
มีบาดแผลถูกของมีคมแทงเขาที่ชายโครง
และลิ้นปี่จนเสียชีวิตคาดเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ที่บ้านหลังหนึ่งถนนวิสุทธิกษัตริย์ซอยห้าตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกตำรวจพร้อมกู้ภัยลงพื้นที่ตรวจสอบพบอาวุธมีดอิโต้เปื้อนเลือดหนึ่งเล่มมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดหักจากด้ามหนึ่งเล่มสากกระเบือเปื้อนเลือดหนึ่งอัน
และอิดบล็อกเปื้อนเลือดหนึ่งก้อน
ตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
นายอานนท์แดงซิลอายุ สามสิบสี่ ปี

เขากับผู้ตายรู้จักกันมาประมาณ ยี่สิบ ปี
ผู้ตายมีรสนิยมรักร่วมเพศและมีนิสัยโมโหร้าย
ชอบทำร้ายร่างกายทุบตีเขาเป็นประจำ

โมโหที่เขาถูกทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้ง
บุกเข้าไปหาผู้ตายที่บ้านกลางดึก

ก่อนจะต่อสู้กันถึงขั้นใช้อาวุธมีดฟันกัน
เลือดสาดกระเซ็นเต็มบ้านและหลบหนีไป
ขณะที่ตัวเขาเองก็เพิ่งรู้เรื่องเมื่อเช้า

และรู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เมืองพิศนุโลกได้ติดตามจับกลุ่มตัว
ได้ที่บ้านเพื่อนพื้นที่อำเภอวัดโบด
ก่อนควบคุมตัวมาสอบปากคำ
เบื้องต้นนายมารบให้การรับสารภาพ
ว่าเป็นผู้ก่อเหตุแทงนายวีรชัยจริง

และเตรียมดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน